อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งประเด็นคงต้องเตือนกันต่อกับการที่ไปรู้จักกับคน
ที่เราไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนในออนไลน์ทวิตเตอร์อินสตราแกรมอะไรก็ตามที

อย่างล่าสุดแม่ค้าออนไลน์ที่ถูกฆ่าเสียชีวิตในห้องพักที่สมุทรปราการ
แม็กเขาชอบเอาลูกผู้ชายหน้าตาดีไปตั้งโปรไฟล์
ที่ห้องของฝ่ายผู้หญิงก็รู้จักมักจีกัน

ระหว่างที่กำลังที่จะมีอะไรกัน
ฝ่ายผู้หญิงน่ะดูถูกความเป็นชายเขาคือของเขาเล็ก
อารมณ์ชั่ววูบโมโหโกรธก็เลยบีบคอเขาจนตายนะฮะ
ล่าสุดวันนี้มีการนำตัวในแม็กซ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นจากรายงานครับ
ตำรวจคุมตัวนายเอกพจน์ครองยุทธอายุ สามสิบสาม ปี
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุฆาตกรรมนางสาวจิราพรแม่ค้าออนไลน์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ภายในคอนโดแห่งหนึ่งย่านถนนศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการ
นายเอกพฤษผู้ต้องหามีอาการเครียด
เจ้าตัวสารภาพยอมรับว่าเพิ่งรู้จักกับผู้เสียชีวิตผ่านทางทวิตเตอร์
เพื่อขอร่วมหลับนอน ยืนยันไม่ได้ตั้งใจเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
หลังถูกฝ่ายหญิงต่อว่าและอยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
จากนั้นตำรวจคุมตัวเข้าชี้จุดหน้าประตูทางเข้าคอนโด
และจุดที่กดลิฟต์ขึ้นไปบนชั้นสองที่ห้องผู้เสียชีวิต
ทันทีที่เข้าไปในห้องจู่ๆนายเอกพจน์มีอาการหน้ามืด
ร้องขอตำรวจว่าจะไม่ขอทำแผนต่อ
ก่อนจะนั่งคุกเข่าขอขมาผู้เสียชีวิตที่ปลายเตียง
โดยอ้างว่าไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
และเมื่อได้ขอโทษผู้เสียชีวิตแล้วก็รู้สึกผิดน้อยลง
ขณะที่พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเปิดเผย
ว่าผู้ต้องหาทำงานเป็นช่างรับเหมาทาสีมีพฤติกรรมชอบทำตัวหรู
โดยนำรูปคนอื่นสร้างโปรไฟล์เข้าไปทักแชท
หลอกล่อหญิงสาวหน้าตาดีทั้งในทวิตเตอร์และติ๊กต็อก
ก่อนเกิดเหตุทักคุยกับผู้ตายทางทวิตเตอร์ได้เพียงสองวัน
จนมีการนัดหมายกันมาหาที่ห้องโดยได้เสพไอซ์จนมึนเมา
ระหว่างร่วมหลับนอนถูกฝ่ายหญิงต่อว่าดูถูกความเป็นชาย
ทำให้ไม่พอใจและบีบคอจนเสียชีวิต
จากนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือสามเครื่องและทรัพย์สินของผู้ตายหลบหนีไป
และมีหมายจับติดตัวรวมทั้งเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง
ผู้ตายรายนี้รู้จักทางโซเชียล
แล้วก็ไม่ตรงรูปใช่ไหมเหมือนกันอะเขาไม่เอารูป
ไม่เอารูปหน้าตาแบบนี้ก็รูปดีหน่อยไป
แล้วก็นัดกันคุยกันพอพอรู้รู้จักกันไปกันมา
ก็คงจะไปไปวางฟอร์มด้วยว่ามีตังค์มีอะไรด้วยล่ะ
ผู้หญิงก็เลยเชิญมาเลยผู้หญิงก็ตายใจ
แล้วนี่ก็มาครั้งแรกก็เกิดเหตุเลยเนี่ย
ผู้ต้องหารายนี้ถือเป็นบุคคลอันตราย
เพราะจากการตรวจสอบประวัติพบมีพฤติกรรมใช้รูปผู้อื่น
เพื่อหลอกลวงเหยื่อ หลังจากก่อเหตุได้เบิกเงินนายจ้าง
แล้วรีบหนีไปจังหวัดปทุมธานีจนสุดท้ายก็มาถูกจับกุม
ส่วนประเด็นที่ผู้ต้องหาเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือไม่นั้น
ต้องรอตรวจสอบสุขภาพจิตก่อนเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ที่ต้องย้ำเตือนกัน
รู้จักคนแปลกหน้าอย่าเพิ่งให้เขาขึ้นห้องนะ
คือจริงไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงใครก็ตามเลยเนี่ย
บางทีมันก็เชื่อใจกันลำบากนะ
ถ้าเคยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ